เข้าไปแล้วก็ไปก่อเหตุนะคะมีกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพ
เอาไว้ได้ด้วยอันนี้คือตอนเกิดเหตุเห็นไหมเนี่ยขี่มอเตอร์

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ทีนี้ตำรวจก็ไปสืบต่อแหละว่าคนร้ายอยู่ที่ไหน
รู้ว่าอยู่ในห้องเช่าที่โรงงานแห่งหนึ่งอยู่ที่ซอยห้า
ตำบลหนองข้างคอกที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้ตำรวจก็เลยนำกำลังไปคุมตัว
คนที่ก่อเหตุคือนายวิสรุธชัยมงคลอายุสามสิบปี
แล้วของกลางเนี่ยก็คือมอเตอร์ไซคันที่เขาใช้ในการก่อเหตุนั่นแหละค่ะ
เมื่อเช้าอะนี่ตำรวจเอาตัวนายวิสรุตไปทำแผน
เริ่มจากไหนล่ะวิสรุธเขามาดูลาดเหลาก่อน
ซึ่งเขาเป็นคนซ้อนนะส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์ยังจับตัวไม่ได้
ตอนนี้อยู่ระหว่างตามจับกลุ่มตัวอยู่
ตำรวจก็ให้มาชี้จุดมาทำแผน
แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ไปจอดตรงข้างๆตู้แคชเชียร์
ไปชิงเงินสดเจ็ดพันห้า

ทีนี้วิสรุธเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้แล้วว่า

เพราะว่าหลังจากก่อเหตุชิงเงินมาเสร็จแบ่งตังค์กัน

ว่าเขามีอาชีพเป็นพนักงานขับรถส่งเส้นก๋วยเตี๋ยว
ชวนเพื่อนคือในเก่งจริงควรจะเก่งเรื่องอื่นเนาะ
ในเก่งคนนี้มาร่วมกันก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์
ก่อนหน้านี้เขาขับรถที่ใช้ส่งเส้นก๋วยเตี๋ยว
มาทางบ้านบึงมาดูลาดลาวก่อน
หลังจากส่งเส้นก๋วยเตี๋ยวเสร็จปั๊บรับจ๊อปเสริมค่ะคุณผู้ชม
เสริมก็คือยืมรถเพื่อนที่อยู่ในห้องเช่านี่แหละ
ขี่ซ้อนท้ายกันมาถามว่าอ้าวทำแบบนี้ทำไมอะวิสรุต

ผมไปเล่นพนันออนไลน์ผมติดหนี้เขา
ต้องหาตังค์มาใช้หนี้เขาครับ
วันนั้นได้เงินไปเท่าไหร่ เจ็ดพันเราไปทำอะไรครับ จ่ายค่าไฟแนนซ์เรามีปัญหาอะไรไหมเรื่องเงิน เจ็ดพันครับ จ่ายค่าไฟแนนซ์ มีอันนี้อย่างเดียว ค่าไฟแนนซ์ มีอะไรครับ วันนั้นเรามากับใคร มากับเพื่อนหนึ่งคน ผู้ชาย ผู้หญิงผู้ชายครับ
ตอนนี้เขาไปไหนแล้ว ไม่รู้มันหลบ หลบเลย ทำไมถึงมามามาเอาตรงเนี้ยมันเงียบครับ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ตามจับกลุ่มตัวนายวิสรุตได้ส่วนอีกคนนึงในเก่งเนี่ย
ออกหมายจับไปแล้วต่อให้เก่งแค่ไหนก็คงไม่รอดตำรวจหรอกค่ะ
แล้วก็ฝากถึงผู้ประกอบการนะว่าอย่าเก็บพวกเงินสด
เก็บไว้ที่ตรงเก๊ะแคชเชียร์ไว้เยอะ
เพราะว่าบางทีคนร้ายมานะเขาก็จะรู้เขาจะเห็นไง

เบื้องต้นก็แจ้งข้อหานายวิสรุธข้อหาร่วมกันวิ่งราวทรัพย์
เวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะแล้วก็นำตัวไปฝากขังนะคะ